อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องมีการเตรียมรับมือเลยก็คือเรื่องของฟืนไฟ
อย่าประมาทนะคะเพราะว่าช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาเนี่ย
เกิดเหตุไฟไหม้ร้านที่เขาขายทุกอย่าง ยี่สิบ บาทแถวบางขุนเทียน
ปรากฏว่าช่วงจังหวะที่ไฟไหม้เนี่ยโชคดีที่เจ้าของร้านเนี่ย
เขาปิดร้านออกไปทานข้าวนอกบ้านแต่เจ้าหมามันไม่ได้โชคดีด้วยสิคะ
คุณผู้ชมมันติดอยู่ในบ้านเจ้าของเนี่ยล่ำมันไว้ในบ้าน
ค่ะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงลงพื้นที่ไปช่วยกันระดมฉีดน้ำ
ใช้เวลาสักประมาณสามสิบนาทีสุดท้ายแล้วดับเพลิงไว้ได้
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงหมาเห่านี่อุ้มออกมาแล้วเห็นไหม
หมาพันบางแก้วชื่อว่าเจ้าโอ้โหคุณผู้ชมโอ้โหแต่ว่ามันรอดนะคะ
เจ้าโอ้โหรอดบุดหวิดค่ะโอ้โหเนี่ยเป็นหมาพันบางแก้ว
ผู้วัยเก้าเดือนนะคะถูกเจ้าของเนี่ยล่ำไว้หลังบ้าน
มันส่งเสียงร้องค่ะ ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ตัดสินใจเลยนะคะฝ่ากองเพลิงฝ่าควันไฟไปอุ้มมันมาได้
แล้วก็ใช้อุปกรณ์นะคะตัดโซ่ช่วยชีวิตมันมานะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่ร้านขายทุกอย่าง ยี่สิบ บาท
ซึ่งเป็นร้านสังกษีชั้นเดียวตั้งอยู่บริเวณปากซอยบางกระดี ยี่สิบสี่
แขวงสแมดำเขตบังขุนเทียนกรุงเทพมหานคร
ทีนี้จากการสอบสวนอย่างที่บอกไปเจ้าของร้านเนี่ยเขาปิดร้านไง
ออกไปทานข้าวนอกบ้านล่ำเจ้าโอ้โหเนี่ย
อยู่บ้านเพียงลำพังไว้ด้านหลังด้านหลังของร้าน
กระทั่งมาเกิดเหตุไฟไหม้สาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจร
แต่ว่าเอาล่ะเดี๋ยวต้องรอตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่
ไปพิสูจน์กันก่อนนะคะว่าเกิดจากอะไรกันแน่
นี่แหละค่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เรานำเสนอยามเช้าแบบนี้
ให้ท่านได้ระมัดระวังกันด้วยนะคะไปไหนปิดสวิตช์ให้เรียบร้อยนะ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องที่ระมัดระวังแล้วเราก็นำเสนอเกือบทุกวันเลยนะ

อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องมีการเตรียมรับมือเลยก็คือเรื่องของฟืนไฟ
อย่าประมาทนะคะเพราะว่าช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาเนี่ย
เกิดเหตุไฟไหม้ร้านที่เขาขายทุกอย่าง
บาทนะคะแถวบางขุนเทียนปรากฏว่าช่วงจังหวะที่ไฟไหม้เนี่ย
โชคดีที่เจ้าของร้านเขาปิดร้านออกไปทานข้าวนอกบ้าน
แต่เจ้าหมามันไม่ได้โชคดีด้วยสิคะคุณผู้ชมมันติดอยู่ในบ้าน

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงลงพื้นที่ไปช่วยกันระดมฉีดน้ำใช้เวลาสักประมาณสามสิบนาที
สุดท้ายแล้วดับเพลิงไว้ได้สักพักหนึ่งได้ยินเสียงหมาเห่านี่อุ้มออกมาแล้วเห็นไหม
หมาพันบางแก้วชื่อว่าเจ้าโอ้โหคุณผู้ชมโอ้โหแต่ว่ามันรอดนะคะ
เจ้าโอ้โหรอดบุดหวิดค่ะ โอ้โหเนี่ยเป็นหมาพันบางแก้วเพศผู้วัยเก้าเดือนนะคะ
ถูกเจ้าของเนี่ยล่ำไว้หลังบ้านมันส่งเสียงร้องค่ะ
ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ตัดสินใจเลยนะคะ
ฝ่ากองเพลิงฝ่าควันไฟไปอุ้มมันมาได้
แล้วก็ใช้อุปกรณ์นะคะตัดโซ่ช่วยชีวิตมันมานะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่ร้านขายทุกอย่าง ยี่สิบ บาท
ซึ่งเป็นร้านสังกษีชั้นเดียว
ตั้งอยู่บริเวณปากซอยบางกระดี ยี่สิบสี่
แขวงสแมดำเขตบังขุนเทียนกรุงเทพมหานคร

เจ้าของร้านเขาปิดร้านไงออกไปทานข้าวนอกบ้าน
ล่ำเจ้าโอ้โหเนี่ยอยู่บ้านเพียงลำพังไว้ด้านหลังด้านหลังของร้าน

สาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจร
แต่ว่าเอาล่ะเดี๋ยวต้องรอตำรวจพิสูจน์หลักฐาน

นี่แหละค่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เรานำเสนอยามเช้าแบบนี้

ไปไหนปิดสวิตช์ให้เรียบร้อยนะ